กรมเจ้าท่าก็ได้กำหนดมาตรการความปลอดภัยการเดินเรือ
ในแม่น้ำเจ้าพระยาในค่ำคืนวันลอยกระทงนะครับ
ห้ามเรือบรรทุกขนาดใหญ่เดินเรือในช่วงเย็น
แล้วก็วางมาตรการป้องกันโป๊ะเทียบเรือบางจุด
ที่คาดว่าจะมีประชาชนมาใช้บริการเป็นจำนวนมาก
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณลินดาอุตมะครับ เรือลำเลียงเรือบรรทุกสินค้าอันตรายรวมถึงเรือบรรทุกน้ำมันและเรือเดินทะเลกรมเจ้าท่าประกาศงดเดินเรือในวันที่สามพฤศจิกายน
ว่างเวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา ตั้งแต่สะพานพระรามเจ็ดถึงสะพานพระรามเก้า เพื่อป้องกันความปลอดภัยช่วงเทศกาลวันลอยกระทง หลังประเมินว่าจะมีประชาชนและนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ ให้ความสนใจร่วมลอยกระทง และสัญจรในแม่น้ำเจ้าพระยา
ส่วนเรือข้ามฟากเดินเรือได้ตามปกติ
ทางคนควบคุมเรือเองเนี่ยนะครับ
เขาก็เดินเรืออยู่เป็นประจำอยู่แล้วในในตัวแม่น้ำเจ้าพระยา
เพราะว่าทุกวันพวกเรือพัฒนาคารเรืออะไรนี้
เขาก็เปิดการให้บริการก็ต้องถือว่า
คนควบคุมเรือหรือนายเรือเองเนี่ยก็มีทักษะ
และก็ผ่านเรื่องของการ สอบ ระดับของผู้ควบคุมเรือของกรมเจ้าท่า
ก็มีทั้งความรู้มีทั้งประสบการณ์ที่ปฏิบัติอยู่นะครับ
แต่โดยทั่วไปแล้วเรือเนี่ยเขาก็เว้นระยะอย่างน้อยก็สักช่วงหนึ่งลำเรือ
ก็เพื่อให้พอที่จะชะลอความเร็วนะครับ
หรือว่า สวนกันได้ก็ก็เป็นระยะที่ทางกัปตันเองก็ มีประสบการณ์ในการนำ
แผนการป้องกันกรมเจ้าท่าเตรียมเรือตรวจการ แปด ลำ
และเรือรักษาการสองลำ
จัดเจ้าหน้าที่กว่า หนึ่งร้อย คนประจำท่าเทียบเรือทั้ง ห้าสิบสาม ท่า
และร่วมมือกับตำรวจท่องเที่ยวอีก หนึ่งพันหกร้อย คน
กระจายตามพื้นที่ท่าเรือต่างๆ
พร้อมย้ำให้ผู้ประกอบการเดินเรือทุกบริษัท
ห้ามบรรทุกผู้โดยสารเกินอัตรา
ส่วนโป๊เทียบเรือที่คาดว่าจะมีประชาชนใช้บริการเป็นจำนวนมาก
คือท่าเรือสาธรณ์พานนกและท่าช้าง
เพราะเป็นจุดเชื่อมต่อการเดินทางทั้งรถไฟฟ้าและรถยนต์
กรมเจ้าท่าได้เตรียมเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกและป้องกันไม่ให้โป๊ะเทียบเรือ

และแต่ละโป๊ะต้องมีห่วงยางป้องกันความปลอดภัย
ขณะที่ท่าเรือเอเชียทีกท่าเรือพระรามแปดและท่าเรือยอดพิมาร
ซึ่งทั้งสามท่าจะมีการจัดงานรอยกระทง
ประชาชนอาจใช้โป๊เทียบเรือลอยกระทง
กรมเจ้าท่าจะเข้มงวดปริมาณจำนวนคนที่จะมาอยู่บริเวณโป๊ะท่าเทียบเรือ
ซึ่งแต่ละจุดจะรับน้ำหนักได้ไม่เท่ากัน
โดยโป๊เทียบเรือจะสามารถรองรับประชาชนได้ตั้งแต่ สามสิบถึงแปดสิบห้า คน
โป๊ท่าเรือโดยสารแต่ละโป๊นะคะจะรับจำนวนผู้โดยสารที่แตกต่างกันค่ะ
อย่างที่โป๊ะท่าเรือเทเวศสามารถรองรับผู้โดยสารได้จำนวน หกสิบ คน
แต่ถ้าหากมากกว่านั้นก็อาจจะทำให้โป๊ะล่มได้
ซึ่งทางกรมเจ้าท่านะคะก็ได้มีการเฝ้าระวังเป็นพิเศษ
โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลลอยกระทง
ส่วนการสัญจรคลองแสนแสบในวันลอยกระทง
กรมเจ้าท่าประกาศงดให้บริการเพราะวันที่ สาม พฤศจิกายน

ทำให้เรือไม่สามารถแล่นลอดผ่านสะพานได้ในบางช่วง
โดยในส่วนท่าเรือศรีบุญเรืองถึงท่าเรือประตูน้ำ
จะปิดให้บริการตั้งแต่เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา
ท่าเรือประตูน้ำไปท่าเรือศรีบุญเรือง
งดให้บริการตั้งแต่ สิบแปด นาฬิกา
ท่าเรือประตูน้ำไปท่าเรือผ่านฟ้า
งดให้บริการตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
และจากท่าเรือผ่านฟ้าไปท่าเรือประตูน้ำ
งดให้บริการตั้งแต่ สิบสอง นาฬิกา
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน